พอเห็นอ้าวตายแล้วจิ้งจกมันมีสามหางนี่นะ ว้ายถ้าสองหางนี่คือ
เมตตามหานิยมสามหางนี่มันคืออะไร แต่คราวที่แล้ว จกอะ มานะคราวที่แล้ว เรารู้เยอะนะเนี่ยมาไหม ผู้สื่อข่าว รายงานเห็นไหม คน ก็หา กันนะจิ้งจกอย่างนี้ขายที่ตัวละ
ไม่ใช่เขาเอาไปทำศัยศาสตร์กันนะเป็นเมตตามหานิยมนะ

ถ้าสมมุติจิ้งจกสองหางสามหางนี่เป็นเมตตามหานิยมนะ

คือเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นที่ร้านน้องเอ๋ยเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
เลขที่นะคะ หนึ่งเก้าเก้าทับสามสี่ ถึง สามสิบห้า บ้านโอท็อปแพร่สักทองจังหวัดแพร่ค่ะ
หลังจากนายจักริดนะคะอายุสี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็นายโยธินอายุห้าสิบห้าปีพนักงานปรายศนีย์สูงเม่น
กำลังนั่งรับประทานอาหารในร้าน
หลังจากนั้นจิ้งจกก็ตกลงมาใส่หลังค่ะ

ทางด้านนายโยธินเปิดเผยบอกว่าขณะนั่งทานข้าวอยู่เนี่ยก็มีจิ้งจกตกลงมาใส่หลังค่ะ
จึงได้วิ่งไปไล่จับมาดูเขาต้องไปไล่จับมาดูนะพี่นะ
ทุกคนต่างตกใจเมื่อพบว่าเป็นจิ้งจกสีทองด้วย แล้วก็มี สามหางอืม สวยเนาะ
ทำให้คนที่อยู่ในร้านนั้นต่างเชื่อกันว่าน่าจะมาให้โชคอย่างแน่นอน
โดยส่วนตัวจะซื้อเลขอายุหรือเลขที่ร้านเพื่อลุ้นรางวัลในงวดที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็เนี่ยเลขที่ร้านเขาหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าทับสามสี่ขีดสามห้า แปลกอยู่นะแม่

ลงมาแล้วนี่คือมันตกลงมาใส่ แล้วมันไป มันนิ่ง

เต่าเผือกกระดองด่างเดี๋ยวให้มีภาพใช่ไหม
เขาบอกว่าไปที่บ้านเสม็ดงามจังหวัดจันทบุรีนะคะ
อันนี้มันเต่าพันธุ์ นี่ไงเนี่ย คุณดูสิสวยนะ
นี่เป็นเขาเรียกว่าเต่าเผือกนะคะเต่าเผือกกระดองด่าง
ตัวใหญ่น้ำหนักประมาณ สามถึงห้า กิโลนะคะ
คลานเข้ามาเล่นกับแมวท้องแก่ภายในบ้านเลขที่

สิบเจ็ด ซอยเก้า หมู่สิบเอ็ด
แล้วก็ยังพบตัวเลข สามแปดแปด ปรากฏบนกระดองเต่าให้เห็นอย่างชัดเจน
คุณดูสิไหนคุณดูสิ เออขึ้นเลยว่ะ สามแปดแปดแต่ฉันเห็นเป็นสามแปดศูนย์ว่ะแองจี้ นี่ไง แปดแปดนะเธอ ก็ศูนย์ก็ศูนย์ไงแม่ไม่ได้อะไรอย่างไงศูนย์ไง ฮะศูนย์ที่แปลว่าโมโหเหรอ ว่าครั้งที่แล้วว่า แม่น้ำหนึ่งแม่มดดำเขาอ่านไง อ๋อมันมีลายดำๆบนกระดอง
ว่าศูนย์มาแน่ศูนย์มันแปลว่าโมโหไงศูนย์แน่

อันนี้คุณสมทวินนะคะกลิ่นขจรอายุห้าสิบสองปีเนาะ

กำลังกวาดบ้านทำอะไรอยู่แล้วก็น้องก็ตกลงมานะ
ไม่ใช่น้องก็คลาน เต่าตกลงมาตายนะ

ต่ามารวมกัน ตกใจหมด เข้ามา บ้านเลขที่เอาใหม่นะ บ้านเลขที่อะไร
หกสิบเจ็ดซอยเก้าหมู่สิบเอ็ด เออนะ หกเจ็ดเก้า
แล้วก็บนตัวเต่าเนี่ยเขามองเห็นเป็นสามแปดแปดนะคะ
สามแปดแปด ใช่รอบวงกระดองเนี่ยเขาบอกว่า
มันจะ วน คล้ายๆเห็นไหมเป็นวงคล้ายๆแบบอันนี้เต่า แปลก
เหมือนอุ้ยเหมือนพระสมเด็จนะเขาบอกอย่างนี้นะ
เป็นจุดดำแต้มกลางวงมองเห็นตัวเลขนะคิดว่า

เนี่ยสามแปดแปดสามแปดศูนย์
เนี่ยก็มีคนมาดูเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็มีคนโทรมาหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ

เขามาเล่นกับแมวเขาคลานมาเล่นกับแมว